สวัส

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเผลอแป๊บเดียววันศุกร์แล้ว
สุดสัปดาห์อีกแล้ว แล้วก็เผลอแป๊บเดียวจะสิ้นเดือนนี้อีกแล้ว ใช่ค่ะ อุ้ยนะใครที่รอเงินเดือนก็ดีไป
หรือใครที่รอลุ้นโชคก็ลุ้นกันต่อไป

โอ้ใช่ค่ะ โอ้ตายแล้วต้องรีบวางแผนล่วงหน้า

มาแล้วบางคนบอกยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย

นั่นน่ะสิคะวันเวลาผ่านไปไว
ดังนั้นเราก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นดื่มดำเสพกับบรรยากาศ

ติดตามข่าวสารกับเราแล้วก็ส่งข้อความทางไลน์มาคุยกันด้วยค่ะ

วันนี้นะครับเรื่องที่ต้องพูดถึงก็คืออยากจะฝากเตือนกัน
คนละครึ่งเฟสห้าอย่าได้ชะล่าใจเพราะที่พูดถึงเรื่องของวันเวลามันผ่านไปไว

คนละครึ่งเฟสห้าเขาก็จะหมดเวลาแล้วนะ
สิ้นเดือนนี้ใครยังเหลือเงินอยู่รีบไปใช้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตัดสิทธิ์แล้วนะครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะบางคนบอกอะไรอะไรคุณชนะ
เวลายังมีอยู่คนละครึ่งเฟสห้าเขาก็เพิ่งจะจัดการเรื่องของลงทะเบียนไปเมื่อมันไม่นานนี้

โอ้โหใช่แล้วล่ะครับคุณชิสา

ใครที่ไปลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้าไว้แล้วแล้วยังมีเงินเหลืออยู่คือยังใช้ไม่หมด
รีบไปใช้นะครับเพราะคนละครึ่งเฟสห้าจะหมดเขตในวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ผมย้ำอีกที
จะได้ไม่ลืมกันใครที่ยังเหลือเงินต้องบริหารก็ต้องรีบจัดการให้ดีภายในไม่กี่วันนี้นะครับ
แล้วสามารถใช้จ่ายได้ระหว่างหกโมงเช้าจนถึงสักประมาณสี่ทุ่มห้าสิบเก้าเกือบห้าทุ่มนั่นแหละ ก่อนจะห้าทุ่มนั่นแหละ
เหลือเท่าไหร่คุณไปวางแผนให้ดีแล้วกันเขาบอกว่ายอดการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าก็ถือว่าเยอะนะครับ
มีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบสี่ ล้านกว่าคน มียอดการใช้จ่ายไปแล้วสัก สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แบ่งเป็นใช้จ่ายอะไรบ้าง อย่างแรกครับใช้จ่ายในร้านอาหารประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ค่ะ
ไปใช้จ่ายในร้านธงฟ้าราคาประหยัดอีก เจ็ดพัน ล้านบาท แล้วก็ร้านค้าทั่วไปอีกสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท โอ้
อันนี้ใช้เยอะหน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับ
ใครมีสิทธิ์อยู่รีบไปใช้เดี๋ยวจะหมดอดใช้นะครับแล้วเดี๋ยวต้องรอดูต่อว่าคอรมอเขาจะอนุมัติคนละครึ่งเฟส๖ต่อหรือไม่
ส่วนที่มีมาตรการออกมาแล้วอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ มาตรการในการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าครับ
ข่าวดีนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยจะตรึงค่าไฟเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนยาวไปยาวไปจนถึงปีหน้าครับ
เรื่องนี้ครับทางประหลัดกระทรวงพลังงานนะฮะเปิดเผยว่าเตรียมเสนอที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ที่จะประชุมกันในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเสนอให้ดูแลกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยและห้าร้อยหน่วยต่อไป
โดยมีมาตรการในการพยุงอัตราค่าไฟฟ้าระหว่างเดือนมกราคมจนถึงเมษายนของปีหน้า ก็คือปี หกหก นั่นแหละครับ
ให้คงอัตราค่าไฟฟ้าไม่เกิน สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วยก็เกือบๆสักห้าบาทประมาณนั้น
เพื่อเป็นการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนติดตามต่อเนาะเรื่องของข่าวดีจะเป็นอย่างไร
นะคะรวมถึงเรื่องของการเร่งซ่อมแซมเขื่อนก็ต้องเร่งทำเหมือนกันค่ะเพราะว่าที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีเขื่อนชั่วคราวหนึ่ง
ที่เขาสร้างขึ้นมาป้องกันน้ำมันทะลักเข้ามาในเขตเมืองนะคะ
แต่ตอนนี้มันเกิดพังเสียหายต้องเร่งระดมกันช่วยเหลือซ่อมแซมค่ะ
มาดูกันหน่อยเพราะว่าคนที่อยู่ในนนทบุรีก็เยอะหลายคน จะบอกว่างวดเนี้ย
นนทบุรีก็สาหัส ครับก็อ่วมกันหลายพื้นที่ นะคะ
ค่ำวันนี้ค่ะเกิดเหตุเขื่อนชั่วคราวที่สร้างปิดปากคลองโต๊ะใหม่
เพื่อป้องกันน้ำจากคลองพระพิมลราชาไม่ให้ไหลเข้ามาเนี่ยมันเกิดหักเกิดพัง
เนื่องจากว่าน้ำในคลองพระพิมลราชามีระดับสูงขึ้นครับ
จุดนี้อยู่ที่บริเวณหน้าสุเหล่าโรงกระโจมหมู่เจ็ดตำบลพิมลราชาอำเภอบางบัวทองจังหวัด
มาต่อเนื่องกระแสน้ำไหลไปทางตำบลบางรักพัฒนาตำบลบางคูรัฐตำบลพิมลราชแล้วก็จะไหลไปทางด้านตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่นะคะ ด้านนายลำพองนามพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิมลราชอำเภอบางบัวทอง ครับ
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วก็แจ้งในชุนณัฐเดชกังสุกุลในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ระดมเจ้าหน้าที่มาแก้ไขปัญหาเขื่อนที่มันหักที่มันพังนี่นะคะความกว้างที่เสียหายประมาณ สี่ถึงห้า เมตร
นอกจากนี้ก็ยังขอกำลังเสริมจากเทศบาลเมืองบางครูรัฐบางรักพัฒนาบางแม่นามแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยนะคะ
มาร่วมกันซ่อมแซมปิดปากคลองด้วยเนื่องจากว่าเขื่อนชั่วคราวที่หักเนี่ยมันไม่สามารถนำเครื่องจักรเข้าไปแก้ไขได้
ครับต้องอาศัยกำลังคนเท่านั้นนะคุณ แบบนี้เลยค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้
งานนี้ก็ต้องใช้กำลังคนมากกว่าสองร้อยคนมาร่วมกันสร้างเขื่อนชั่วคราวขึ้นมาใหม่
วิธีการก็คือใช้ไม้ไม้เสาเข็มเนี่ยปักลงไปทีละต้นนะคะ
แล้วใช้ไม้อัดผ้าใบกระสอบทรายอัดเข้าไปในแนวเสาเข็มที่ปักเอาไว้นะ
ก็จะช่วยสามารถป้องกันได้ตอนนี้ก็คืบหน้าแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ
ซึ่งถ้าหากแก้ไขแล้วเสร็จก็ยังจะปล่อยให้น้ำไหลเข้ามาในคลองโต๊ะใหม่ได้บ้างบางส่วนนะ
เป็นการบรรเทาความรุนแรงของกระแสน้ำที่มันจะไหลเข้ามาแล้วอาจจะทำให้เกิดความเสียหายซ้ำสองได้อีก
ดูจากกระแสน้ำแรงอยู่นะครับเนี่ย น้ำเชี่ยวเลยนะคะทางมันแคบด้วยแหละน้ำก็พยายามที่จะทะลักไป
ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจถึงแม้ว่ามันเริ่มแล้วที่จะเข้าสู่หน้าหนาว
แต่เรื่องของน้ำเรื่องของน้ำท่วมมวลน้ำที่มันเริ่มไหลมาเนี่ย มันก็ยังคอย
ต้องดูแลและต้องจัดการกันด้วยค่ะมาเรื่องนี้กันบ้างความรักเป็นเหตุ
เพราะรักแล้วช้ำรักมันทำลาย อ้าวคุณผู้ชม ได้อีกเพลงแล้วนะ
บางครั้งบางครามันไม่ได้เกี่ยวกับความรักหรอกครับมันเป็นเรื่องของการจัดการอารมณ์ของเรา
ยุคนี้สมัยนี้หลายคนเลือกที่จะระบายเรื่องของปัญหาความรักผ่านทางโซเชียล
ไปโพสต์นู่นนี่นั่นไอ้โพสต์ระบายเรื่องความรักอะก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ส่วนใหญ่ถ้าไปโพสต์แล้วเหมือนกับว่าไปข่มขู่มือที่สามนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องระวังนะฮะ
มันมีเรื่องของข้อกฎหมายอยู่ครับ เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะเพราะว่าผมเข้าใจบางที
เรื่องของมือที่สามในปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะ แล้วบางครั้งบางคา ค่ะ
คุณรู้สึกโมโห แล้วไปโพสต์ในลักษณะคมคู เป็นแบบไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เออ อืม
เรื่องนี้สายบูต้องระวังเพราะว่าโพสต์ตั้งค่าหัว ไม่ว่าจะเป็นค่าหัวของแฟนคุณ
หรือชู้ อารมณ์ประมาณว่าไปข่มขู่เขาอะมันถือว่าเป็นการโพสต์ประจาน
และเข้าข่ายหมินประมาทและเผลออาจจะต้องติดคุกนะถ้าผิดจริง
และโดนปรับอีกโอ้โหบอกเลยว่าเป็นแสนอืม
คำพูดที่ว่าคืออะไรที่ประมาณว่าไปเข้าข่ายว่าข่มขู่เขาหรือไปประจานเขาเนี่ย

อย่างเช่นไม่ตายดีแน่

ได้ไปอยู่ด้วยกันในนรกซะเถิด
แล้วถ้ายิ่งมีการแท็กมีการโพสต์รูปภาพอะไรลงไปด้วยแล้วก็
ถ้าเกิดว่าไปโพสต์รูปของมือที่สาม

แต่มีการไปโพสต์ไว้แล้วทำให้เขาเสียชื่อเสียหน้า
เออก็เลยมาฝากเตือนกันว่าไอ้ข้อมูลนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง
แล้วที่ทางภาครัฐอย่างหน่วยงานของแฟนเพจเฟซบุ๊ก
เขาได้มาจากข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมที่ต้องมาโพสต์กันมาบอกกัน

เพราะไอ้คดีแบบนี้ มันมีเยอะแล้วตอนนี้
จริงมันมีทั้งบางคนที่เปิดเผยบางคนไม่เปิดเผย
แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยังไม่ทราบกัน
เพราะฉะนั้นต้องมาบอกกันจะได้ใจเย็น

คือถ้าบางทีเขาไม่รักแล้วเราอาจจะต้องทำใจนะ

หรือว่ายังไงพูดคุยกันให้ดีดีกว่าอย่าไปโพสต์ประมาณว่าเฮ้ยเจอแน่

ตอนรักกันก็อยู่กันเงียบสองคน
แต่พอไม่รักกันมีปัญหาก็เป่าประกาศในโซเชียลมีเดีย
ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นดาบสังคมแล้วก็มีปัญหาได้

ดิฉันยังเห็นยังกดไลค์รูปคุณอยู่เลย
ดีเราชอบโพสต์เรื่องไม่ดีเก็บไว้กับตัว

เราก็ต้องนำเสนอสิ่งที่มันดีแหละให้สังคมได้รับรู้

เออนะก็เรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียก็ต้องคิดดีนิดหนึ่งนะคะ
มาดูเรื่องของการง้อกันบ้างนะคะ
สามีเนี่ยเขาอยากจะง้อภรรยาค่ะคุณชนะ
แต่ว่าง้อไม่สำเร็จเขาก็เลยใช้วิธีเปิดแบบวีดีโอคอร์เลยนะคะ
แล้วก็ทุบบ้านทำลายข้าวของเสียหาย
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้นานแล้ว

โอ้โหคุณชิสาสภาพพังหมดเลย
ง้อผู้หญิงด้วยการทำลายข้าวของ
ก็คงประชดประชันอย่างนั้นแหละค่ะ

ก็เลยโพสต์สภาพบ้านหลังนึง
ที่เห็นข้าวของเสียหายกระจัดกระจาย
เสียหายพังกันไปหมดเลยนะคะ

บ้านโดนบุกทำลายของในบ้านพังยับ

สามีเก่าที่หย่าและเลิกกันไปเป็นปีแล้ว
ตอนนี้ผู้เสียหายบอกว่าไปแจ้งความที่สพท่าม่วง

แต่ผ่านไปเป็นเดือนยังไม่มีการช่วยเหลือจากตำรวจ
โทรตามโทรถามเรื่องก็เงียบ
มาเป็นเดือนคนที่ก่อเหตุก็ยังลอยนวลใช้ชีวิตปกติ
แบบนี้ผู้เสียหายเขาช้ำใจนะ
ก็นั่นน่ะสิคะเขาก็เลยอยากจะขอคำแนะนำหน่อย
ใครที่มีข้อมูลที่จะช่วยแนะนำเขาได้เนี่ยนะครับ
ผู้ที่โพสต์เรื่องนี้ก็คือนางสาวธีรดา
อายุยี่สิบห้าปีค่ะบ้านอยู่ในซอยท่าล้อ
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าภาพที่เห็นในโพสต์ไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
เป็นฝีมือการทำลายล้างของสามีเก่าที่เลิกกันไปกว่าปีนึงแล้วคุณชนะ
แต่ก็ใช้ค้อนเนี่ยมาทุบบ้านข้าวของก็โดนทุบทำลาย
ใช้น้ำมันเครื่องราดคุณน้ำมันเครื่องอะมันเหนียวแค่ไหนถูกไหม

เสื้อพงเสื้อผ้าคือเสียหายหมดมูลค่าความเสียหายเกือบห้าหมื่นบาท
ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้เธอบอกสาเหตุมาจากการที่สามีเก่ามาขอคืนดี
แต่เธอไม่ยอมกลับไปคืนดีด้วยนะคะเพราะจะถูกทำร้ายเหมือนเดิม
แล้วตัวเธอเองก็เริ่มมีชีวิตใหม่แล้วไง
นั่นสิคะแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าได้แชทโต้ตอบกับทางสามีเรื่องของลูกเนี่ยนะคะ
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยกล่าวหาว่าน้องผู้เสียหายไม่ดูแล
ทั้งที่ความจริงน้องบอกว่าน้องดูแลมาตลอดนะ
พอตกเย็นก็ไปรับลูกที่โรงเรียนแต่พอมาเจอกับสามีเก่าก็มีปากมีเสียงกันมาตลอดแบบนี้ค่ะ
ทีนี้น้องผู้หญิงเขาก็เลยไม่อยากจะให้ลูกเนี่ยไปอยู่กับฝ่ายผู้ชายนะคะ
ก็เลยอะมาดูแลเองนะคะทีนี้มีปัญหากันมาตลอดค่ะ
สุดท้ายนะคะฝ่ายชายเนี่ยบอกว่ายังไงคะเขาโทรมาบอกว่า มีปัญหาละ มีปัญหาละ อืม
นี่คือตอนที่ลงมือนะ ใช่ค่ะก็คือวีดีโอคอลแบบไม่มีเสียงนะ อืม
ให้ดูเลยว่าเขาทำอะไรบ้างอะงั้นให้คุณผู้ชมดูภาพกันนิดนึงค่ะ เขาก็เลยเข้าไปในบ้านแล้วก็บอกว่าให้ไปเจอกันที่บ้านหนูก็บอกไม่ไปเพราะว่าเขาเคยทำร้ายหนูมาแล้วสองครั้ง
เพราะว่าเคยกลับมาขอคืนดีแล้วก็ไม่ไม่คืนหนูก็คือไม่กลับ
เขาก็เลยเอาน้ำมันเครื่องหน้าบ้านค่ะพกค้อนไปหนึ่งอัน
แล้วก็เอาค้อนไปตีกระจกก่อนคือวีดีโอคอลมาหาหนูอะค่ะ
แล้วก็ให้หนูดูตรงนั้นเลย หนูก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยความว่าตกใจเหมือนกัน
ก็เลยไม่ได้โทรแจ้งตำรวจอะไรเลยวินาทีนั้น โอ้ นะ
ก็เป็นเรื่องที่เธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภท่าม่วงก็ฝากคุณตำรวจช่วยดูเรื่องนี้ให้ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์แล้วกันให้กับเหล่าบรรดาคอนเทนต์ครีเอเตอร์
คนที่เขาสร้างเรื่องราวต่างแล้วไปโพสต์ในอินเตอร์เน็ต
เพื่อที่จะสร้างความสนุกให้กับคนทั่วไปที่เข้ามาดู
แต่บางครั้งบางคราถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูเรื่องของการละเทศะ
อันนี้พอมันผิดปุ๊บทัวร์ลงโอ้โหขอโทษแทบไม่ทัน
ไปดูต้นคลิปกันหน่อยครับ
กันนั่นแหละก็คือไก่มันเหลือไก่มันเหลือ จะทานไหมจะทานไหม

มันอาจจะเกิดความสกปรกได้ไงทีนี้ล่ะครับคนที่เขาดูแล้วไม่สนุกมีเยอะไง ค่ะ
แล้วทีนี้กระแสตีกลับกลายเป็นว่าโอ้โหทัวร์ลงอย่างแรง
จนเจ้าของโพสต์เนี่ยนะฮะที่ทำคลิปนี้เนี่ยต้องลบคลิปออกเลย
โอ้โหแล้วยังไงล่ะเนี่ยฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยพอลบคลิปออกไปแล้ว
เรื่องมันก็ยังไม่จบเพราะเขาก็ไปไล่ดูนู่นนี่นั่น
ว่าคุณเคยมีพฤติกรรมแบบไหนอะไรยังไงต่อ
สุดท้ายนะครับคนที่เขาถ่ายคลิปนี้ก็คือวัยรุ่นชายที่ถอดเสื้อ
ที่โดดลงไปกินไก่ในน้ำน่ะเขาต้องอัดคลิปขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ขอโทษลูกบ้านกับนิติเป็นอย่างยิ่ง ขอโทษในความคึกคะนองแล้วก็ความไม่คิดของผม แล้วก็เหตุผลที่ผมลบคลิปไปเพราะว่า ไม่อยากให้เสียภาพลักษณ์ของโครงการ แล้วก็ไม่อยากให้ใครไปทำตาม มันเป็นเรื่องที่แย่จริงๆครับ ที่ผมทำลงไป ผมจะ ไม่ทำคอนเทนต์อะไรที่แบบ เดือดร้อนต่อชาวบ้านแล้วก็คนอื่นแล้วครับ
เอามาให้ดูกันแบบนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะ
ไม่ได้มาประจานซ้ำเติมกันอะไรยังไงทั้งนั้น
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ยอมขอโทษแล้วก็ลบคอนเทนต์แบบนี้ออกไปแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าจะไม่ทำลักษณะแบบนี้อีก
คือคอนเทนต์ต่างผมว่าถ้ามีความคิดสร้างสรรค์มันก็เป็นเรื่องดี
แต่ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะมันต้องมาพร้อมกับคาระเทศะ
แล้วก็ดูแล้วต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย
ถูกต้องเลยนะคะความบันเทิงทำได้แต่ก็อย่าสร้างความเดือดร้อนด้วยนะคะ
เอาล่ะมาดูเรื่องราวของสาวคนนี้เธอเนี่ยไปเห็นแหวนสเตนเลส
มันดูก็ดูเงาสวยดีชอบก็เลยเอามาสวมเป็นแหวน
แต่สุดท้ายถอดไม่ได้เป็นปัญหาเลยค่ะ
อะเข้าใจได้นะคุณผู้ชมนะ
เห็นไหมน็อตไอ้น็อตลักษณะแบบเนี้ย บวมเป่งเลย
มันไม่ใช่แหวนไงมันก็เลยเรียกว่าถอดยากด้วยนะคะ
สภาพนิ้วมือที่บวมเป่งเนี่ยนะคะโอ้โหน่าเห็นใจจริง
นางสาวเกซินีอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะเธอเป็นชาวตำบลห้วยกรด
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธเจอกับสถานการณ์นี้เข้าไปเต็มเต็มเจ็บเลยนะคะ ครับ
ทั้งนิ้วนางข้างขวาหนึ่งวงนิ้วชี้นิ้วกลางข้างซ้ายอีกหนึ่งวงนะคะ
บวมอักเสบมีหนองแล้วก็เป็นแผลเขียวช้ำ
ที่สำคัญคือไอ้น็อตสแตนเลสเนี่ยมันยังถอดออกไม่ได้อีกค่ะ
นะคะก็เลยต้องพึ่งอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูและแพทย์โรงพยาบาลสรรคบุรี
ให้มาช่วยเหลือในวิธีการ หวัดเสียว นี่นี่นี่
ได้ยินไหมเสียงร้องน่ะ โอ้โห ค่ะ ก็ต้องใช้วิธีในการเอาเหล็กหรือว่าอลูมิเนียม
หรือเสล็ดมาขั้นเอาไว้แล้วก็ใช้อะไรนะพวกแบบเครื่องมือตัดทางอะ
เอามาตัดออกนะคะระหว่างนั้นก็ต้องหยอดน้ำเพื่อไม่ให้มันร้อน
แล้วให้มันตัดออกได้ง่ายโอ้ยแล้วคุณดูค่ะความพยายามของเจ้าหน้าที่ก็เป็นผล
ก็ค่อยปัดออกได้แต่ก็หวาดเสียวกันพอสมควร
เพราะว่านิดเดียวมันโดนเนื้อได้เลยนะ โอ้โหแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเรื่องเล็กๆไง
เนี่ยตั้งกี่นิ้ว เออเนี่ยสามนิ้วนะคะ
เธอบอกว่าเธอไปเก็บน็อตมาจากร้านรับซื้อของเก่าแล้วก็นำมาใส่นิ้วเอาไว้
ใส่มาเดือนกว่าจนเริ่มอักเสบโอ้โหจนเริ่มบวมเนี่ยค่ะ
แล้วก็กระทั่งว่ามันมีกลิ่นเน่าด้วยนะคุณชนะตายแล้ว
เนี่ยค่ะเนื้อมันคงตายแหละคงรัดแน่นอะเนาะใช่
บางทีจังหวะที่เราทานอาหารบางอย่างมันอาจจะทำให้เกิดการบวมถูกไหม
มันไม่ยุบคราวนี้ยังไงมันก็ยิ่งรัดก็เลยกลายเป็นปัญหาแบบนี้
พอดูแบบนี้แล้วรีบมาจับนิ้วตัวเองเลย ยังปลอดภัยดี
ไม่รู้คุณผู้ชมเป็นแบบนี้ไหมนะดูภาพแบบนี้มาจับนิ้วตัวเอง
ถ้าไม่ได้เสียงก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ ครับเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
ประชาชนทั่วไปเขาก็สอดส่องช่วยกันดูแลเนาะ

เรื่องนี้ฮะมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก็ขับขี่ตามทางดี
แต่ไปเจอทางที่กำลังก่อสร้างแล้วเงยหน้าขึ้นไปดู
หวาดเสียวไม่รู้มันจะล่วงหรือมาหรือเปล่าครับ
น่ากลัวร่วงมากเลย แต่มันคงไม่ร่วงหรอกมั้ง ยังไงก็ระวังกันไว้ด้วยแล้วกัน เสียวหัว อะเนี่ยเห็นแล้วหวาดเสียวแบบนี้
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าเพิ่งดราม่ากับผมนะ
ไม่ได้มาประชงประจานแต่ประการใดแต่หลายคนเขาก็ช่วยกันสอดส่องดูแล
เห็นบางจุดที่มันดูแล้วสุ่มเสี่ยงเขาก็มาโพสต์
เพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้เห็นและได้ออกมาชี้แจงและอธิบาย
เขาบอกว่านี่ช่วยกันดูหน่อยสิครับตรงนี้ผมถามหน่อยซิว่ามันดูแล้วปลอดภัยไหม
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางใหญ่กาญจนบุรี
ระยะทางรวมก็สักหกสิบเก้ากิโลเมตร จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่จุดตัดทางหลวงพิเศษ ค่ะ
หมายเลขเก้าด้านตะวันตกกับถนนรัตนาธิเบศบริเวณทางแยกต่างระดับบางใหญ่
ที่จะไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลขสามสองสี่สายกาญจนบุรีจระเข้สามพัน ค่ะ
ก็ต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เราไปถามมาให้แล้วแล้วได้ข้อมูลมาบ้างนะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
นี่นี่เรื่องแท่งปูนที่เห็นเนี่ยที่วางอยู่บนพื้นคานเชื่อมต่อกับต่อหม้อเนี่ย
มันเป็นชิ้นส่วนรองรับแนวสะพานอะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวจะมีแนวสะพานมาแล้วก็จะวางเอาไว้ด้านบนนั่นแหละครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วมันวางอยู่เฉยไหมคุณชนะ ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นแบบนี้ครับ
เขาบอกว่ามีการติดตั้งและยึดด้วยสายสลิงแล้วก็ ร้อยผ่านรูมาจากคาน อ๋อ
เพื่อยึดชิ้นส่วนนี้เอาไว้เขาบอกว่าไม่ได้วางเฉย
แต่เวลาเราขับผ่านเราหันเงยหน้าขึ้นไปมองว้ายมันดูแบบเหมือนอยู่เฉย
คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทุกขั้นตอนทางวิศวกรเนี่ยเขาได้คำนวณออกแบบไว้หมดแล้ว
ส่วนการวางแท่งปูนเอาไว้บนคานแบบนี้ก็มีความมั่นคงแข็งแรง
ไม่ร่วงไม่ร่วงต่อให้มีลมพายุมาแรงก็ตาม
ก็อยากจะฝากไปยังผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาให้สบายใจได้
เข้าใจกันนะ ก็คือส่วนหนึ่งภาคประชาชนเขาก็ดูแล้วก็ไม่สบายใจ

ขณะเดียวกันหน่วยงานภาครัฐพอเห็นว่ามีประชาชนเข้ามาร้องเรียน
มาโพสต์ในเฟซบุ๊คเฟซบุ๊กก็มาให้ข้อมูลกัน

ก็เป็นการสื่อสารกันนะคะแต่อย่างน้อยถ้าหากว่าทุกอย่างนั้นดำเนินการแล้วเสร็จ
ถนนสายนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สัญจรต่อไปด้วย

ไปดูเรื่องราวที่ไต้หวันกันบ้างค่ะเกิดภูเขาไฟโครนปะทุค่ะคุณชนะ

นั่นน่ะสิคะหน้าตาลักษณะมันเป็นแบบไหนแต่ก็ว่ากันว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
ไปดูกันหน่อยมีลักษณะภูเขาไฟโครน
เบาไฟหน่อยน้ำมันเดือดใหญ่แล้ว
มันก็เหมือนน้ำต้มอะไรสักอย่างแล้วเดือดปุดเลยเนอะ
แล้วที่เห็นอยู่นี้นี่คือแปลงผักของเกษตรกรในเมืองนะคะคุณผู้ชม

นั่นน่ะสิคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขตว่านตันในเมืองผิงตงทางตอนใต้ของไต้หวันนะคะ
บริเวณนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้กับภูเขาไฟโครนที่เขาว่ากันว่ามีการปะทุบ่อยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ

และนี่เป็นการปะทุครั้งที่สามในรอบปีนี้นะคะที่ภูเขาไฟโครนในไต้หวันเนี่ยเกิดการปะทุ
หลังจากที่ปะทุกลางนาข้าวเมื่อเดือนเมษายนแล้วก็ปะทุกลางวัดแห่งหนึ่งในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เคยไปปะทุกลางนาข้าวมาแล้ว

นะล่าสุดก็ปะทุอีกครั้งหนึ่งยาวนานกว่าสิบสองชั่วโมงค่ะ
ด้านนักธรณีวิทยาที่ทำวิจัยเรื่องภูเขาไฟโคลนในพื้นที่เกาสงและผิงตงทำวิจัยมาหลายปีเนี่ย
บอกว่าภูเขาไฟโครนเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาค่อนข้างตื้น
ก๊าซธรรมชาติไหลผ่านรอยแตกใต้ดิน ครับ
แล้วมันก็ทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำบาดานและหิน
จนกลายเป็นเคลือนเป็นโครนเดือดปุด
คือมันคงรวมกันอะเนาะ จนกลายเป็นโครนเดือดแบบนี้ ค่ะ
ใช่ค่ะขณะที่ภูเขาไฟโครนในเขตว่านตันเนี่ยนะคะ
มันมักจะเกิดขึ้นแบบนี้ประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อปี
โอ้ถี่เหมือนกันครับและปัจจุบันก็ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้
โอ้โหอันนี้ก็คงต้องเรียกว่าระมัดระวังนะคะ

เพราะว่าเนี่ยถ้ามันทำให้พื้นที่การเกษตรเสียหายมันก็กระทบแน่นอน

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวความแซ่บกันบ้าง
ใครชอบทานส้มตำตามมาเลย
บัดรอบกรุงวันนี้เดี๋ยวจะพาไปทานส้มตำรสแซ่บ
แถวย่านปฐุมก็แถวกรุงเทพปริมณฑล
ติดตามเลยนะฮะในช่วงของสบัดรอบกรุง

นี่ตำเลยตำเลย
ตำเลยตำเลยตำเลย
ชื่อร้านเขานะ ร้านนี้ครับอยู่แถวถนนปทุมธานีสายใน จ้าจำง่ายดี
ตำบลบางขยงอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีสะบัดรอบกรุง
วันนี้พามากินแถวแถวเขต ปริมณฑลอะร้านแห่งนี้เขาเด่น ปริมณฑล
ในเรื่องของอาหารอีสานรสแซ่บแซ่บแบบได้ใจแล้วขายในราคา
ดูไอ้เส้นขาวนั่นแหละอารมณ์คล้ายกับถ้ามองให้เหมือนลอดช่อง
แต่เส้นที่เนี่ยเส้นดองแดงที่นี่จะยาวหน่อย
แต่บางที่ก็จะสั้นสั้น อะคุณผู้ชมครับ นั่นน่ะสิ
ตำดองแดงที่นี่บอกเลยว่าเป็นเมนูเด็ดของเขา
เขาบอกว่าจะใช้มะละกอดิบนะที่หั่นเป็นเส้นให้มันพอดีคำนะ
แล้วที่สำคัญไอ้เส้นอะไอ้ตัวด้องแดงนั่นน่ะ
ต้องใส่ลงไปด้วยเ คี้ยวไปนะมันจะหนุบหนุบหนุบ อืม
พอดีกับตัวเส้นส้มตำที่แบบว่าฝานมาอย่างพอดีครับ
ส้มตำที่แสนอร่อยที่ทีมงานของเรา อืม
เคยไปทานมาแล้วแล้ว confirm ว่าอร่อย
และดีไปทานกันได้นะครับกับอาหารอีสานรสแซ่บ
กับร้านตำเลยจังหวัดปฐุมธานีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
จดเบอร์ไว้เลยศูนย์หกหนึ่งหกสามห้าสองสามสี่ห้า
คุณจำแม่น ไม่ใครถ่ายรูปทันก็ทันไป

ไม่ไม่อย่าไปเชื่อดิฉันมากดิฉันก็พูดตามที่ดิฉันเห็น
เอางี้คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องอาหารแซ่บไม่มีใครปฏิเสธ
แต่ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของการกินสำหรับเด็กบางคนเนี่ย

จริงค่ะแต่ว่าเขาจะยอมกินง่ายไหม
ไปติดตามกันเลยในช่วงของสกิด ยิ้ม สะกิด ยิ้ม
สกิดยิ้ม ขอ แค่สอง เมื่อ ตะกี้มัน
สองคำไปแล้ว และทีนี้มันเป็นสามคำ แม่ก็พอแล้ว งั้นแม่

คือจบเลย ไม่ได้จ้าเพราะแม่สัญญากันแล้วว่าสองคำ

บูลลี่เราดิ

คงจะมีการสัญญิงสัญญาแล้วอันนี้คำที่สองคำสุดท้ายคำสุดท้ายแล้ว

ลูกบอกไม่ยอม เออเนี่ย ไม่ยอมแล้ว
สุดท้ายจะกินหรือไม่กินไม่รู้
แต่อย่าไปคิดเรื่องของความอ้วนเด็กทานไปนะครับเดี๋ยวโตมาเดี๋ยวรีดออกได้
ถูกต้อง เข้าใจเลยนะอย่างนี้แหละต้องบอกเขาแม่ขอห้าคำ แล้วคุณเป็นยังไงบ้างเวลาเลี้ยงลูก
พอห้าคำจบมุติคนเป็นแม่ก็ต้องขอต่อใช่ไหมให้เขาได้กินเต็มที่ที่สุด
แต่ลูกก็จะลีลาไงมันเป็นความยากของแม่จริงนะ
กว่าจะโตมาเป็นผู้เป็นคนได้อย่างนี้พ่อแม่ต้องเหนื่อยยากลำบากแค่ไหน
คุณเคยสำนึกถึงข้าวแต่ละเม็ด ช้อนป้อนแต่ละคำบ้างไหม
เออมันลำบากมันเหนื่อยแสนสาหัสขนาดไหนกว่าจะโตมาได้เนี่ยนะ
เราจัดรายการด้วยกันแล้วคุณอยู่มานั่งนั่งให้ผมระลึกถึงบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่
ใช่ถูก เล่าข่าวของเด็กอยู่ดี

เพราะว่าแม่คุณเนี่ยทักไลน์มาคุยกับดิฉันบ่อยมากเลยนะ

ทั้งที่แม่ผมไม่เคยไลน์หาผมเลย

นั่นมันก็เป็นเรื่องความรักของแม่กับลูกเนาะ
ด้วยเป็นกำลังใจให้กับแม่ทุกคนเลยนะ
นับวันจัดรายการเหมือนนั่งจัดรายการกับแม่

พอหนุ่มคนนี้เปิดฝาหม้อมา
หม้อหุงข้าวอะตกใจตกตะลึงเฮ้ยนี่มันนี่มันอะไรครับเนี่ย
ว้าว สังขยาค่ะ
เลิศเนาะค่ะสังขยาค่ะรับว่าค่ะ

สวยหนึ่งค่ะเป็นหนึ่งรักษารอสักครู่แล้วค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

ดูมีสาหร่ายมีเป็นมัชฉะหรือเปล่าหรือสังขยาคะหรืออะไรคะ

เป็นข้าวคลุกสาหร่ายอะไรอย่างนี้ไหม

เชื้อราเลยครับ

ข้าวบูดจนขึ้นราเรียกว่าสร้างกันเป็นครอบครัวเป็นอาณาจักร

เถอะครับไม่ต้องล้างแล้วครับ

มันยังคงเหลืออยู่ข้างด้วยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิทิ้งไว้กี่วันมันถึงเกิดสภาพแบบนี้ได้
ก็ไม่เคยทดลองนะผมว่าน่าจะเป็นอาทิตย์ได้อะนะ

บางบ้านบอกอุ้ยทิ้งวันเดียวก็เรียบร้อยแล้ว ไม่กินกันหมด ใช่ไหมคะ
บางบ้านคนเยอะ แต่ก็แล้ว แต่ละกันยังไงซะ อ๋อกินกันหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ
ดูแลเรื่องความสะอาดกันด้วยผมจะบอกให้นะอย่าไปได้มองข้ามเชียวนะ
เรื่องของหม้อหุงข้าวไฟฟ้าบางคนบอกว่าก็หุงทิ้งเอาไว้
บางทีเนี่ยทิ้งเอาไว้อย่างนี้แล้วบางครั้งบางคราลืมที่จะ
ถอดปลั๊กเหรอ อืมหรือว่าไม่ได้ทำอุ่นเอาไว้ไง คือบางทีเนี่ยดึงปลั๊กออกเลยอะ
แล้วทิ้งไว้อย่างเงี้ยลืมค่ะบูดครับกลับมาโอ้โห
ข้าวเป็นข้าวหมากเลยครับเปรี้ยวเลยครับ โอ้ เละเลยทีเดียว โอ้โหอะ
อุ้ยช่างตั้งชื่อ ชื่อยาวชื่อยาวอะระวังแล้วกันเรื่องของการหุงหาอาหารนะ ครับ
ไม่เจอคุณจูด้งวันนี้แต่ไปเจอเขาในการท่องเที่ยวสะบัดทั่วไทยค่ะ
เขาฝากเรื่องราวน่าสนใจเอาไว้นะจะพาเราไปดูการเลี้ยงหอยนางรม
บอกเลยว่าน่าติดตามแน่นอนเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดๆใน

มาจ้ามาตามคุณจูด้งไปเรียนรู้ธรรมชาติกันหน่อย
เมื่อวานนี้ไปดูลิงสแหมดว่ายน้ำกันไปแล้ว
เดี๋ยววันนี้นะโจด้งจะพาเราไปเก็บหอยนังรมแบบสด
ภารกิจครั้งนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสุดมันจริง
ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยทีเดียวนะคะ

ไปติดตามพร้อมกันเลยในช่วง
สบัดรอบไทย
สบัดทั่วไทยวันนี้เรายังอยู่ที่คลองโคลน

ไหนออกทะเลมาทั้งทีก็ต้องเที่ยวให้คุ้ม
เพราะที่นี่มีกิจกรรมเยอะจริง
นอกจากจะได้สัมผัสกับธรรมชาติ
และระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์แล้ว
ที่นี่ยังขึ้นชื่อเรื่องการประมง
และการทำฟาร์มหอยนางรมในทะเลอีกด้วย
พี่ลิครับอย่างถ้าเราอยากจะเลี้ยงหอยนังรมเนี่ย

เราบอกประมงว่าเราขอใบอนุญาตเลี้ยงหอยนางลม

แล้วก็ไปซื้อลูกพันธุ์จากทางระยองทางชนบุรี

การเลี้ยงเนี่ยเราก็อยู่ประมาณ แปดถึงเก้า

ตัวนี้คือว่าความจริงจะไม่ใหญ่นะ
เออนี่ครับหอยสดนี่
นี่ครับมาถึงที่นี่ไม่กินไม่ได้นี่เลย
หอยนางรมสดๆเอาละ อืม
หวาน มันมีความเค็มนิดนึงแต่อร่อย
นี่ครับหอยตัวใหญ่แบบนี้
นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะครับ
แต่ว่าผมสังเกตเห็นนู้นเลย
อยากจะรู้จริงเลยว่าตรงนั้นมีอะไร
เดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์พาไปเลยนะครับ

ที่นี่ยังมีการทำประมงอื่นอีกด้วย
และที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเป็นเหมือนบ้านกลางทะเลนั้น
ก็เรียกว่ากระเตงกลางทะเลของชาวประมงนั่นเองแหละครับ
เอาละถึงแล้วครับสำหรับกระเตง
คือผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าคำว่ากระเตงเนี่ยมันคืออะไรอะ
กระเตงมันเป็นที่เฝ้าของชาวประมงที่เฝ้าหอยแคง
ชาวบ้านเขาเอามาปลูกเมื่อก่อนนี้เป็นเสาไม้ไผ่

ยกเยกไปยกเยกมาคงเคงคงเคง

ปัจจุบันนี้เขาเอาเสาไฟฟ้ามาปักเพื่อทำให้มั่นคง
ถ้าสมมุติไม่มีคนเฝ้ากระเตงจะมีใครมาขโมยไหมพี่?
มีครับมีถ้ากลางคืนมันก็ขโมยเยอะหน่อย

ลุยกันมาสักพักแล้ว
โอ้ยปวดท้องครับหิวข้าวแล้วครับ
พี่ฤทธิ์เนี่ยเตรียมเมนูที่คนกรุงเทพแบบผม

โอเคครับถ้างั้นออกเรือไปหาอาหารกินกันเลยดีกว่าครับ
และนี่แหละครับพร้อมแล้วกับเมนูพื้นบ้าน

เมนูแรก ต้มส้มปลากระบอกก่อน

เอาปลาดีกว่าปลาทูทอดน้ำปลา

มันไม่ได้เค็มมากอะมันแบบเค็มกำลังพอดี

อันนี้ปลาดุกทะเลหมกกะปิ

พอกินกับข้าวสวยร้อนเนี่ยอร่อยมาก
แล้วนี่ยำใบชะคาม

แหละหอยนางรมคือสดมากจริงอร่อยจริงๆฮะ
อีกหนึ่งอย่างนะแกงคั่วใบชะคราม
อันนี้มันมีความเข้มข้นกว่านี้ฮะ

ยังไม่หมดนะครับกิจกรรมของที่นี่
หากใครมาถึงแล้วอยากจะลองตกปลาหน้าโฮมกระเตง

เพราะที่นี่ทรัพยากรธรรมชาติ
อุดมสมบูรณ์มากตกปลากันได้เลย
ทริปนี้ผมได้ทั้งการผจญภัยความสนุก
ได้ศึกษาธรรมชาติได้กินของอร่อยอีกด้วย
ครบทุกรสจริงครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับทริปนี้จุใจมากเลย
ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวแบบนี้มาได้ที่ไหนครับ
โฮมกระเตงชาวเลครับตำบลคลองโคน

มาได้เลยนะครับยินดีต้อนรับครับ
สำหรับวันนี้ผมจูด้งและสบัดทั่วไทย
ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
นี่อยู่ใกล้กรุงเทพนี้เอง

เดี๋ยวตามคุณจูด้งว่าเดี๋ยวจะพาเราไปสะบัดทั่วไทยที่ไหนกันต่อไป
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ดูสาวคนนี้หน่อย
ดูสิว่าเธอกำลังทำอะไร
แม่สาวน้อยทำอะไรอยู่จ๊ะ
ถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะฮะสนุกสนานกันต่อ
ไปดูพ่อหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเจอสาว
เห็นแต่ด้านหลังถูกอกถูกใจแล้ว

เพราะฉะนั้นต้องทักทายหวังจะจีบหน่อย

สาวทำอะไรครับเนี่ย ทำไฟครับพี่ทำไฟครับพี่ สาว
ทำอะไรครับเนี่ย ทำไฟครับพี่
ทำไฟครับพี่ เสียงแมนมากเลย

ทำไมครับพี่ โอ้ยอย่างนี้หัวใจสลายเลยอะ ให้ดูขำ

ไอ้คลิปแบบนี้ในติ๊กตรงติ๊กต๊อกอะ
ใช่แล้วบางทีผู้ชายนะหันหลังเนี่ย

อย่าไปดามงดราม่าอะไรนะคุณผู้ชมนะ

ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า
คุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดทั้งรายการ
ลากันไปด้วยภาพหนูน้อยที่เต้นไปด้วยทำปากจูไปด้วยค่ะ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาของเราสองคนแล้ว

ค่ะ
ชาชาชาฮูฮู ลั่นไหวดิ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์